ได้แพ็กเกจไปเที่ยวแล้วนะคะก็ไปกินกันต่อเลย
ใครที่ชอบอาหารประเภทปิ้งย่างสไตล์ฝรั่งนะคะวันนี้มีมาแนะนำกันด้วย
เป็นร้านอาหารทะเลปิ้งย่างสไตล์อังกฤษแท้เป็นเชฟจากอังกฤษมาทำมาปรุงเลยนะคะ
รวมไปถึงเอาใจคนชอบรับประทานกุ้งล็อบสเตอร์ตัวโตนะคะ
ซึ่งไม่ได้หากันได้ง่ายง่ายนะคะร้านนี้มีเมนูล็อบสเตอร์หลากหลายทีเดียวค่ะ
ไปติดตามและไปชิมพร้อมกันนะคะกับคุณชดารัตน์โภคะธนวัฒน์ค่ะ
ร้านอาหารทะเลย่างสไตล์อังกฤษโดยเชฟมาริอานบาราเน็ก
เชฟมืออาชีพจากประเทศอังกฤษ
ตอกย้ำความชำนาญการทำอาหารสไตล์ปิ้งย่างค่ะ
ความพิเศษของเมนูนี้คือการรมควันด้วยใบชาจีน
เมื่อรับประทานแล้วจะได้กลิ่นหอมของใบชาขึ้นจมูก
เข้ากันได้ดีกับล็อบสเตอร์ย่างนุ่ม
จานนี้เสิร์ฟพร้อมกับผักสลัดขนมปังกระเทียม
และมันบดสูตรพิเศษของทางร้านค่ะ
When we opened the restaurant two years ago, there was not the concept like this in the Bangkok. Especially if you wanna eat a good uh, seafood, you have to go to hotel. So we come with this idea to bring the food, good food to the restaurant, and that's why we offer lobster and oyster. เบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่สีสันสดใสที่เห็นนี้
เป็นเมนูพิเศษที่หาทานไม่ได้ง่ายๆนะคะ
เพราะที่นี่ใช้เนื้อกุ้งล็อบสเตอร์เป็นไส้เบอร์เกอร์แทนค่ะ
นำมาประกบกับขนมปังสอดไส้เห็ดและผักสด
ทำให้มีรสชาติกลมกล่อมยิ่งขึ้น
หรือใครที่เป็นสายชอบทานเส้น
มีเมนูสปาเกตตี้ผัดกระเทียมพริกแห้ง
เสิร์ฟร้อนพร้อมล็อบสเตอร์ทั้งตัว
เห็นแล้ว ชวนให้น้ำลายสอค่ะ
และสำหรับไฮไลท์พิเศษของทางร้านในช่วงนี้นะคะ
ก็คือเจ้ากุ้ง lobster ยักษ์ที่นำเข้าจากประเทศแคนาดาค่ะ
และเมื่อนำมาวางเทียบกันให้เห็นจ่าๆแบบนี้นะคะ
จะเห็นว่าเจ้ากุ้ง lobster ยักษ์ตัวนี้มีขนาดใหญ่
กว่ากุ้ง lobster ขนาดทั่วไปที่ปกติเราทานกัน
และความพิเศษของเจ้ากุ้ง lobster ตัวนี้นะคะ
คือมันมีอายุยืนยาวถึง แปดสิบ กว่าปีเลยค่ะ
เจ้าแคนาเดียนล็อบสเตอร์ยักษ์ตัวนี้มีน้ำหนักถึง หก กิโลกรัมค่ะ
ทางร้านนำเข้ามาโชว์ให้ลูกค้าได้เห็นตัวเป็นกันอย่างใกล้ชิด
แต่หากใครอยากลองรับประทานดู
ก็สามารถติดต่อสอบถามราคาจากทางร้านได้ค่ะ
อีกเมนูที่พลาดไม่ได้คือหอยนางรมแบบพรีเมียมจากฝรั่งเศส
ที่นี่มีทั้งหอยนังรมรสหวานแบบคาบานอง
หอยนางรมบูเดอร์สตัวเล็กแต่เนื้อแน่น
และมีรสชาติออกหวานมันหน่อยค่ะ
นอกจากนี้ยังมีเมนูหอยแมลงผู้ออร์แกนิก
อบซอสวายขาวเอาใจสายรักสุขภาพ
และเมนูหอยไม้ไผ่แบบฝรั่งเศสย่างเนยหอม
โรยขนมปังป่นบนหน้าหน่อย รสชาติอร่อยลงตัว
ใครที่ชอบทานกุ้งล็อบสเตอร์ตัวโต
หรือเมนูหอยหลากหลายชนิดสไตล์ฝรั่งเศส
เปิดให้บริการทุกวันอังคารถึงวันศุกร์

และวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เที่ยงวันจนถึงสี่ทุ่มครึ่งค่ะ ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน